ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่บริเวณอุโมงลอดแยกเกษตรกันหน่อยเกิดบ่อยเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับล่าสุดเกิดอีกแล้วช่วงตีสองที่ผ่านมาไฟลุกท่วมเลย
ไปดูภาพเหตุการณ์นี่ฮะ คือตรงนี้เกิดเหตุบ่อยเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถจักรยานยนต์นะฮะคนไม่ชินทาง
เวลาฝนตกน้ำท่วมถนนลื่นมันก็จะเป็นแบบนี้
เพราะว่าอุโมงเกษตรลักษณะกายภาพคือลงปุ๊บมันจะมีช่วงโค้ง
มันจะมีช่วงโค้งบางทีมันสะบัดแล้วมันก็เข้าโค้งแบบอาจจะไม่ทันระวัง
ดูถนนสิฮะสภาพถนน โอ้ย อ่าลื่นแล้วดูดิไฟไหม้เลย นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมาครับตำรวจสน.
บางเขนรับแจ้งเหตุการณ์มีรถเก๋งไปชนกับกำแพงของอุโมงจนเกิดไฟลุกท่วมแบบนี้นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้อุโมงพอดีฝั่งมุ่งหน้าออกไปทางงามวงวานนะครับ
มาจากเกษตรนวมินนะฮะก็ต้องไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของลาดยาวนะฮะ
แล้วก็อาสากู้ภัยอ่าต่างต่างนะครับที่เกิดเหตุเป็นเบนท์ครับ
สภาพด้านหน้าก็ทิ่มเข้าไปที่ขอบกำแพงด้านซ้ายของอุโมงอย่างที่เห็น
แล้วก็ไฟลุกท่วมเลยนะครับเจ้าที่ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาที
ก็สามารถที่จะฉีดน้ำแล้วก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
แต่ว่ารถก็โดนเพลิงไหม้เสียหายไปทั้งคันแล้วล่ะ คนขับรถเบนซ์คือคุณทีมระอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าขับรถออกมาจากร้านอาหารย่านเกษตรนวมินนะฮะ
ก็ร้านปิดสักตีหนึ่งก็ขับรถออกมาจะกลับบ้านแถวราชพฤกษ์นนทบุรี
พอมาถึงอุโมงลอดแยกเกษตรเขาลงมาปุ๊บจังหวะถนนมันลื่นพอดี
ระหว่างนั้นสักพักนึงเริ่มมีกลิ่นไหม้แล้วมีควันออกมาจากหน้ารถ
ทำยังไงดีทำยังไงดีออกมาจากรถเปิดฝากระโปรงด้านหน้าก่อน
เหมือนจะดับแต่มันไม่ไหวแล้วล่ะต้องหนีตายก่อน
หนีตายออกมาจากรถรอดตายอย่างหุดหวิดสักพักหนึ่ง
ไฟก็ลุกท่วมรถอย่างรวดเร็วครับนะก็เลยรีบโทรหาตำรวจ
หากู้ภัยมาช่วยนะรถคันนี้เป็นรถเบนซ์แบบคลาสสิกนะคุณ
ยุคแปดศูนย์อ่ารุ่นเก่าหน่อยยุคแปดศูนย์
สภาพก็เดิมไม่ได้เคยแต่งเครื่องดัดแปลงใส่ติดตั้งแก๊ส
อะไรแต่อย่างใดเขาซื้อต่อมาจากคนรู้จักอีกที
ด้วยความที่มันอายุเยอะแล้วด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่ามันชนเข้าไป
ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้แบบนี้เบื้องต้นก็น่าจะเกิดจากอ่า
จังหวะที่มันชนมันจะอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรอีกทีนึง
จนเกิดเป็นประกายไฟลุกขึ้นมาในห้องเครื่องแบบนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีการส่งรถคันนี้ไปตรวจพิสูจน์ต่างต่อไป
สรุปสาเหตุนะรวมทั้งเรื่องของคนขับด้วยนะครับ